คุณผู้ชมเรื่องของอุบัติเหตุมันเกิดขึ้น
ง่ายแล้วมันก็เกิดขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาทีอย่างที่บอกไป

เก้าอี้ที่เราคุ้นชินหรือว่านั่งกันเป็นประจำเนี่ย
นั่งไม่ดีล้มตึงลงไปแบบนี้ก็มีนะคะ
เอ้างงค่ะ คิดตังค์อยู่ดีคุณพี่หายไปไหนคะ นั่นดิ
อุ้ยคน หายไปไหนหาย
เฮ้ยคุณพี่เขาไปไหนแล้วอ๋อสงสัยลงลิฟต์

ฐานมันเล็กแล้วเวลาเราเอียงตัว
มันจะทำให้เก้าอี้มันเสียสมดุล

แล้วก็ล้มลงไปอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเนี่ย
จังหวะเอี้ยวตัวก็เลยพลัดตกลงมาจากเก้าอี้นะคะ
คือต้องบอกอย่างนี้นะจริงเรานั่งเก้าอี้ที่มีล้อ
เราก็จะเคยชินกับการเลื่อนไปเลื่อนมา ใช่ครับ
ทีนี้ ไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ง่าย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าขาเขาเป็นขาแบบขาเดียว
คุณเอ็นตัวนิดเดียวมันคว่ำได้
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ
จริงบางทีมันอาจจะดูเหมือนเรื่องเล็กนะ
แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นเรื่องเล็กก็ได้

โอ้ กระดูกกระเดี้ยวเนอะใช่ไหม ใช่ไหม
อาจจะต้องพักรักษาตัวกันยาวเลยระมัดระวังกันให้ดีนะคะ